เรื่องราวเตือนภัยคนใช้รถใช้ถนนกันหน่อยนะคะ
เวลาจะขับรถขับราหมั่นตรวจสอบ

ปัสสาวะราช ทั้งสามคนเลยค่ะ หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรากู้ชีพโรงพยาบาลบางปะกงไม่ได้เป็นคนเดียวนะ โอ้โห
ก็เร่งเข้าตรวจสอบเหตุคนหมดสติภายในรถอยู่บนทางด่วนบุรพาวิถีขาเข้าชนบุรีนะคะ
เห็นเป็นรถเก่งนิสสันจอดอยู่ข้างทางตอนแรกเนี่ยกู้ภัยเขาก็เข้าใจว่าเออรถคงเสียแหละ
พอเข้าไปส่องดูในรถเท่านั้นแหละทุกคนอยู่ในสภาพตาค้างหมดสติ
เขาก็พยายามเคาะเรียกแล้วก็เขย่ารถให้คนในรถตื่นเป็นสิบนาทีค่ะ
ก่อนที่คนขับทราบชื่อก็คือนายธนัยนันเชื้อธีรพงศ์
จะตื่นขึ้นมาแต่ยังคงอยู่ในอาการสั่นเทาเกร็งลิ้นแข็งแล้วก็ปัสสาวะราด
คุณเชื่อไหมเขาพยายามที่จะกดปุ่มเพื่อลดกระจกลงคุยกับเจ้าหน้าที่
เขาใช้เวลาห้านาทีนะคะกว่าจะกดกระจกรถลงได้
คือประสาทไม่ทำงานแล้ว ไม่ทำงานเลย
จากนั้นกู้ภัยก็รีบเปิดประตูรถทุกบานเลยเพื่อให้อากาศถ่ายเทค่ะ
ข้างกันพบนางสาวจิตรารัฐนามจำปีภรรยา
สภาพเดียวกันเลยหมดสติตาค้างน้ำลายฟูมปากปัสสาวะราชชักเกร็งไม่รู้สึกตัว
เบาะหลังมีลูกสาววัยเจ็ดขวบค่ะเด็กหญิงอารีพัฒน์

พอกู้ภัยเข้าช่วยเหลือก็พบว่าชักเกร็งลิ้นแข็งแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวสองแม่ลูกออกมาจากรถ
แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจเข้าช่วยทันที
จากนั้นก็นำส่งโรงพยาบาลบางปะกง
ส่วนนายธนัยนันที่เริ่มรู้สึกตัวแล้วก็เริ่มพูดคุยได้เนี่ยนะคะ
ให้การกับตำรวจบอกว่าเขาขับรถออกมาจากบ้านที่พระรามสาม
กำลังจะไปเที่ยวบางแสนกับลูกแล้วก็ภรรยา
ซื้อเครื่องดื่มภายในปั๊มน้ำมันแถวพระรามสาม

เชื่อมกับเส้นทางด่วนบุรพาวิถี
ทีนี้ขับอยู่เนี่ยเขารู้สึกเวียนหัวค่ะ
แล้วก็มีวูบบ้างขับต่อไปไม่ไหว
ก็เลยหักรถจอดเข้าข้างทาง
ขณะนั้นเนี่ยขณะเดียวกันที่เขามึนมึนหัวเนี่ย
ภรรยาก็หันมาแล้วก็บอกกับเขาเหมือนกันว่า

ก็หมดสติกันไปหมดเลยทั้งสามคนในรถ
คือต้องบอกว่าโชคดีที่คนขับมีสติที่จะเอารถเนี่ย
เข้าข้างทางก่อนไม่งั้นอาจจะแบบวูบแล้วแบบตกไปเลยก็ได้
อาจจะเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงกว่านี้อีกนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าหลังจากนั้นเขาไม่รู้สึกตัวอีกเลย
จนเจ้าหน้าที่มาเคาะมาเขย่ารถนี่แหละ
ส่วนสาเหตุเนี่ยหลายคนคงสงสัยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น

นายธนานันต์กับนางสาวจิตรารัฐที่เริ่มให้การได้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าระหว่างที่นั่งรถเนี่ยเขาได้กลิ่นเหม็นไหม้แปลก
คล้ายกับกลิ่นควันท่อไอเสียลอยเข้ามาในรถ
จากนั้นก็เริ่มมีอาการเวียนหัวแล้วก็เริ่มเกร็งแล้วก็หมดสติค่ะ
ตำรวจก็จะให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสภาพรถอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุนะคะ
แต่เบื้องต้นเขาก็คาดการณ์กันว่ามันน่าจะเกิดจากท่อไอเสียมันรั่วเข้ามาภายในห้องเครื่องคือตรงที่เรานั่งกัน
แล้วถ้อยเสียก๊าซที่มันปล่อยออกมาเนี่ยคือคาร์บอนมอนออกไซด์
คาร์บอนมอนออกไซด์นี่มันร้ายแรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ
มันคือก๊าซพิษมันก็จะทำให้ออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกาย
คือมันไปดูดจับออกซิเจนในร่างกายเราหมดเลย
ก็เลยทำให้เกิดอาการทั้งชักทั้งเกร็งหมดสติแล้วก็สั่นตาค้างแบบนี้

ซึ่งเมื่อสักครู่เราเห็นแล้วว่ารถยี่ห้ออะไรจากพวงมาลัยของคนขับที่ถ่ายให้ดูนะฮะ